ยืดเส้นยืดสายกันไปแล้วแข็งแรงกันแล้วก็ออกไปเที่ยวกัน
คุณชนะจะไปชนบุรีเย็นนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกับชาวชนบุรีแน่นอน
แต่ว่าดิฉันจะพาไปที่ศรีสะเกดบ้านดิฉันก่อนนะคะ
ไปกันค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อนั่นก็คือผาหมออีแดง
ไปจ้าไปผาหม้ออีแดงกันเด้อ
เบิ่งเต้นละค่ะเป็นตาสะอ้อนอิหลี

อาจจะสวยคล้ายกันเพราะดูวิวสิเห็นไหม
เป็นทะเลหมอกที่ดูแล้วโอ้โหงดงามน่าทึ่งน่าจับตาจริง
คุณผู้ชมต้องบอกว่าอากาศดีดีอุณหภูมิประมาณยี่สิบสามองศาเซลเซียสเท่านั้น
เพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นทะเลหมอกเต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะคะ
ตรงนี้ค่ะเรียกว่าผาหมออีดาผาหมออีแดง
ไปถ่ายรูปกันแต่ละจุดเนี่ยสามารถถ่ายได้เลย
โดยเฉพาะมันจะมีจุดที่ตั้งป้ายผาหมออีแดงเอาไว้ด้วยนะคุณผู้ชม
ไปทั้งทีเนี่ยคุณผู้ชมค่ะไปแล้วก็ไปกินไปเที่ยวให้เต็มที่
นี้เลย มออีแดงนะโอ้ทั้งชีวิตนี้ยังไม่เคยไปเลยศรีสะเกษ

จะไปสักที ไปได้เลยค่ะคุณมีโอกาสไปได้เลยนะคะช่วงนี้นะคะ